เรื่องเมื่อกี้ไม่จริงแต่เรื่องนี้เป็นความจริงค่ะ
สาวที่อยู่ในคลิปแน่นอนได้รับผลกระทบมากนะคะ
คนเห็นหน้าชัดเจนก็เลยไปแจ้งความไว้กับตำรวจค่ะ
นี่คือข้อความของหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อในคลิป
กำลังเป็นที่วิพักษ์วิจารณ์ไปทั่วโลกโซเชียลนะคะ
ที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ขณะกำลังเข้าแจ้งความกับตำรวจค่ะ
สาเหตุเนี่ยก็เกิดจากคลิปที่หลุดออกมาทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง

ในการตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจเป็นจำนวนมากนะคะ
เรื่องนี้ย้อนนิดหนึ่งเผื่อคุณผู้ชมพลาดไปเมื่อวาน
ก็หญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยถูก แฟนหนุ่ม
หญิงสาวรายหนึ่งเนี่ยจับได้ว่าแฟนหนุ่มของเธอพาผู้หญิงอีกคนเข้ามาในคอนโด
ก็เลยไล่ตะเพิดผู้หญิงคนนั้นที่หนีออกมาในสภาพเปลือยกายนะคะ
ทุลักทุเลถ่ายคลิปไว้ได้เอามาประจาน
คลิปนี้เนี่ยหลุดออกมาในโลกโซเชียลมีเสียงวิพักษ์วิจารณ์กันมากมายนะคะ
ว่าคนถ่ายและเผยแพร่คลิปทำเกินกว่าเหตุ
เข้าข่ายละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า
ตามที่เรานำเสนอไปเมื่อวาน
เรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
เจ้าของแฟนเพจทนายคู่ใจก็โพสต์คลิปวิดีโอ

ระบุว่าการแชร์คลิปประจานแบบนี้เนี่ย
เข้าข่ายความผิดฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ

ตามพรบคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
โทษจำคุก ห้า ปี ปรับ หนึ่งแสน บาท
ทั้งคนนำเข้าแล้วก็ถือคลิปต้นฉบับไว้ต้องรับผิดชอบ
และผิดข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
ซึ่งเป็นคดีอาญาอีกด้วยนะคะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงเอาไว้นะคะว่า
คนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้เนี่ย
เขาใช้ชื่อในเฟซบุ๊คว่า
น้องมะนาว อดีตนางแบบนิตยสารแม็กซิม
ซึ่งก็เป็นภรรยาของชายหนุ่มที่อยู่ในคลิป
แล้วก็ตัวหญิงสาวที่เสียหายที่บอกเป็นสาวไซส์ไลน์เนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับทุกคนที่แชร์ภาพ
โดยเฉพาะน้องมะนาวคนที่ถ่ายคลิป
แล้วก็เนี่ยค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเชิญตัว
น้องมะนาวคนถ่ายแล้วก็ตัวผู้ชายด้วย
มาให้ปากคำมาให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะทางตำรวจบอกแบบนี้
ประเด็นนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ